ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ช่วงนี้มูไนท์ขอเอาใจชาวราศีมิถุนกันสักหน่อย
เพราะดวงในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพได้บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วของรายการว่า
ควรจะมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงให้เห่งพ้นเคราะห์พ้นโศกกัน
ที่จังหวัดนครปฐมและจุดสำคัญนั่นก็คือที่นี่แหละครับ
องค์พระปฐมเจดีย์สถานที่ที่เป็นปูชนียสถาน
อันสำคัญของประเทศไทยตั้งอยู่ภายในวัดพระปฐมเจดีย์
ราชวรมหาวิหารมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน
ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้ว
โน่นล่ะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บ
ไม่จนขอให้ค้าขายดีๆ ก็ไม่มีอะไร

อาจะเขียนชื่อกระดิ่งอะค่ะ

อันนี้หนูเขียนชื่อ หนูแล้วก็ เขียนเรื่อง เกี่ยวกับ การงานนะคะว่าอ้าวบ้า แล้วทำไม ยังไม่ กลับเรา
ใช่เพราะว่าอยากให้เพราะว่าเพิ่งเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเลย

แล้วก็ มี ความอดทนในการทำงาน สูง ทำไงรู้ ไหม หลวง
เพราะว่างานค่อนข้างจะกดดัน

ขออธิษฐานอยากให้การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะใน

ก็จริงก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราถ้าเราไปแขวนอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนว่าถ้าเราทำสิ่งอะไรตามที่เราตั้งใจไว้
เราเคาะกระดิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ให้เสียงมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ
ในพื้นที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้
ล้วนแล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังอยู่
เริ่มกันตั้งแต่พระพุทธรูปองค์นี้ครับ
พระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปประทับยืน
ปางห้ามญาติหรือปางประธานอภัย
ซึ่งเป็นพระประธานในพระวิหารหลวง

ให้ความเคารพบูชาเป็นอย่างมาก
ชาวนครปฐมจะรู้จักกันดีในนามของ
หลวงพ่อพระร่วงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ขออะไรมักได้สมดังปรารถนา
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบขอให้โปรเจกต์จบวิจัยจบเนี่ยค่ะ
เป็นที่พึ่งทางใจก็มันจะมาขอพรทุกๆปีอะค่ะ
ขอบ่อยนะคะแบบแบบเวลามีสอบอะไรเงี้ย
คือแบบถ้าขอแล้วแบบเรารู้สึกสบายใจอะหนูก็มาบ่อย
อยากให้ครอบครัวตัวเองทุกคนเลย
อยากให้คนที่ตัวเองรู้จักทุกคนเลยนะคะ
จริงๆแล้วก็มาขอพรให้ ทำมาค้าขึ้นนะนะ
บอลได้ขายที่ได้ ก็ ประสบความสำเร็จ

ก่อนชาวบ้านจะเล่าต่อกันมาว่าหากบนบานอะไรกับพระร่วงโรจนฤทธิ์ต้องแก้บนด้วยไข่ต้ม
และต้องไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดาแต่ต้องต้มจนสุกแล้วชุบสีแดงที่เปลือกไข่หลังต้มเสร็จก็นำมาแก้บนครับ
ทั้งนี้ในปัจจุบันอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไข่ต้มธรรมดาเพื่อความสะดวกมากขึ้นนั่นเอง
ซึ่งเคล็ดลับที่ร่ำลือต่อๆกันมาในละแวกจังหวัดนครปฐมนั้น กล่าวว่าถ้าหากบนแล้วได้สมดังปรารถนา ต้องแก้บนด้วยไข่ต้มนับร้อยนับพันใบเลยล่ะครับ

งานก็ให้ได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้แต่งงานให้มีครอบครัวที่ดี ถ้าเราขอเราเราศรัทธานะจะสำเร็จค่ะสำเร็จจริงๆ
นอกจากจะได้ชื่นชมพระพุทธรูปที่งดงามตามแบบฉบับของกรุงสุโขทัยแล้ว
เรายังได้กราบถวายสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระมหากษัตริย์ไทยอีกด้วย
เพราะบริเวณใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ยังเป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่ หก นั่นเองครับ
และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพแนะนำให้ชาวราศีมิถุน
รวมถึงทุกราศีควรมากราบสักการะนั่นก็คือพระพุทธรูปปางป่าเลไล
พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอริยบทประทับนั่งบนก้อนศิลาห้อยพระบาททั้งสองข้างมีช้างหมอบถือน้ำยื่นถวายและมีลิงหมอบถือรวงผึ้งถวายอยู่ข้างหน้า
ซึ่งตามตำนานที่กล่าวขานกันมานั้น เล่าว่าที่เมืองโกสัมพีมีพระภิกษุสองฝ่ายอยู่ในวิหารเดียวกัน
แต่กลับทะเลาะกัน แบ่งแยกกันเป็นสองฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งพวก พระพุทธเจ้าห้ามปรามก็ไม่ฟัง
จึงทำให้พระพุทธเจ้าเสด็จหนีความวุ่นวายไปอยู่ในป่า มีช้างและลิงคอยดูแลทำให้พระพุทธเจ้ามีความสุขกายสบายใจเป็นอย่างมาก
จุดประสงค์มาไหว้วันนี้ก็คือขอให้มีสุขภาพพมัยที่แข็งแรง
คิดขอให้มีความสุขไม่มีความทุกข์ตลอดไปครับผม
ไหว้ครั้งนี้ก็ขอให้ตัวเองมีสุขภาพดีครับแข็งแรงเหมือนเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองครับช่วงปีใหม่นี้ครับผม
พอดีเป็นพระประจำวันเกิดผมด้วยผมเกิดวันพุธกลางคืน
ผมก็เลยมาขอสิริมงคลจากท่าน เพื่อให้ชีวิตของเราดำเนินชีวิตได้ดีขึ้น
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆอย่าได้มีมารมาผจญเรา
ขอให้เราครอบครัวเราร่มเย็นเป็นสุขนะครับพี่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใสครับขอให้ร่ำรวยครับ
เดินทางก็ก็มาบ่อยครั้งครับที่นี่ครับมาขอเชิญนะครับมาที่นี่ดีมากเลยครับผม
มาแล้วจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองนะครับ
หากใครที่ยังไม่จุใจ มูไนท์จะพาเดินทางจากนครปฐม
มาที่กรุงเทพมหานครโดยเราจะพาคุณผู้ชมไปมูกันต่อ
ที่วัดเจ้าอาม ซึ่งในบริเวณวัดนี้เอง
มีพระเสาทรงเสืออันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้คนมานักต่อนัก
โดยความเชื่อที่ว่าเทพพระเสาคือเทพผู้มีพลังแห่งความอดทนอดกลั้น
เป็นเทพที่มีพลังแห่งความรับผิดชอบสูง
จึงทำให้ผู้ที่มากราบไหว้นั้นผ่านพ้นพลภัย
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ส่วนใครที่อยากจะมากราบไหว้พระเสาทรงเสือ
มูไนท์จะให้ผู้ที่มีความรู้เรื่องของการกราบไหว้มาแนะนำ
เคล็ดลับการมูที่ถูกต้องซึ่งคุณสีคนนี้แหละครับ
จะมาช่วยอธิบายให้เราฟังกัน
ตามของไหว้ของเทพพระเสาร์นะคะ จะมีของไหว้สิบอย่างนะคะ

อย่างนี้มีอะไรก็มีหมูนะคะมีไข่ที่เป็นสีดำนะ
แต่อันเนี้ยเผอิญเป็นไข่สดเพราะต้องใช้สดนะคะ
เพราะตามกำลังของพระเสาแล้วท่านก็เหมือนกับกินอะไรที่มันสดๆนะคะ
ก็ของดำก็มีถั่วด้วยนะคะอะไรที่ของสีดำสามารถใช้หมด
แต่ว่าต้องเป็นตามกำลังของท่านก็คือสิบอย่างแค่นั้นเองนะคะของดำ
ใช่ แล้วก็มีดอกไม้สีดำนะคะ แล้วก็ธูป ธูปก็ตามกำลังนะคะ
ก็คือสิบเช่นเดียวกันนะคะเสาเนี่ยคือโทษทุกข์นะ
หมายถึงว่าถ้าเราไหว้ก็คือมีความทุกข์กายทุกข์ใจ
แล้วก็เป็นลัคนาถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือมิถุนอย่างเงี้ยธนูอย่างเงี้ยนะคะ
ก็คือเสาทับนะคะเพราะมีปรัชญาว่าโทษทุกข์ให้ทายเสานะคะ
มาไหว้ก็จะได้ทำให้ความทุกข์นะคะ คลี่คลายลงหรือมีเคราะห์กรรมอะไรบางอย่าง
เหมือนกับช่วงเวลาที่เราทุกข์ใจหรือช่วงเวลาที่โดนทุกข์
หรือกรรมของเราที่ทำมาแล้วเงี้ยก็คือมาไหว้นะคะ
จะได้ผ่านพ้นโพยภัยแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกนะคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนั้น
อาจจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เราได้ตามคำขออย่างตัวคุณศรีเอง
ก็เคยเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นในชีวิตเช่นกัน
ช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเสาทับเนี่ยความหมายคือ
ช่วงนั้นก็เรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงหรือคนที่รอบตัวเนี่ย
บางทีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราทุกข์ใจเสียเงินเสียทองเงี้ยบางสิ่งขยับไม่ได้นะคะ
คือทุกข์แล้วยังทำอะไรไม่ได้มากอย่างเงี้ยมันมีเหตุของสิ่งที่เป็นไปนะคะ
บุตรบริวารของเราต้องบอกว่าคนรอบข้างเนาะอาจารย์ไม่ไม่มีลูกไม่มีสามี
แต่ว่าบุตรบริวารอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ตายอย่างนี้นะคะ
ถูกรถชนอย่างนี้รักษาก็ไม่หายเสียเงินแล้วก็ยังไม่หายอย่างนี้ค่ะ
ก็เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความหมายนะคะ
ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือ control หรือ ใช่เสียใจมากก็เสียใจช่วงนั้น
เพราะงั้นเวลาทุกข์ใจหรือเสียใจหรือใครที่โดนเสาทับเสาเล็ง
ช่วงนั้นก็ทำอะไรไม่ได้มากเหมือนชีวิตโดน stop โดน stop อยู่นะคะ
จะทำอะไรมันก็ทำไม่ได้อย่างสมมติจะลงทุนก็ลงไม่ได้
หรือถ้าอยากลงทุนจริงลงทุนไปก็ไม่ไม่ไม่ดีอย่างเงี้ย
ก็มีโอกาสขาดทุนเสียหายได้อย่างนี้นะคะ
บอกเลยนะคะคุณมาไหว้นะคะหนึ่งกำลังใจ

ตั้งสติพร้อมที่จะรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวรู้ตนก่อนหรือรู้ข้อมูลก่อนเงี้ย
คุณก็มาไหว้นะคะแล้วก็ทำบุญเสริมของคุณไปเรื่อยๆ
คุณก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีความสุขนะคะ
โดยที่ไม่กังวลหรือทุกข์มันมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ
คนนี้น้อยคนนั้นมากเพราะงั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะคะ
แต่ขอให้ทุกท่านก็ผ่านพ้นด้วยดีก็แล้วกันยังไงก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ
ถ้ายังไงก็มาไหว้เนาะนะคะ
ในค่ำคืนนี้มูไนท์จัดเต็มความมูให้อย่างจุใจ
หวังว่าการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของแฟนๆรายการ
จะเต็มไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมกันทั่วหน้านะครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ได้รู้เรื่องราวดวงของชาวราศีกรกฎมิถุนมังกรธนูพิจิกและพฤษภกันไปแล้ว
สัปดาห์หน้ามูขั้นเทพเตรียมเผยดวงอีกหกราศี
สำหรับขามูทั้งหลายพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
แล้วพบกันใหม่ปีหน้าหนึ่งมกราคมครับ